ที่จังหวัดปฐุมธานีฮะที่วัดบึงบาประภาสวัสดิ์ที่นั่นก็คึกคัก
เพราะเขาไปกราบไหว้ไอ้ไข่
ไอ้ไข่นี่ก็ขึ้นชื่อแต่ก่อนเข้าไปเจอไอ้ไข่จะเจอนี่ก่อน
ท้าเวสวรรณ ถูกต้องครับที่วัดบึงบาประภาสวัสดิ์คลองสิบตำบลบึงบา
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีใกล้กรุงเทพนี่เอง
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาขอพรเริ่มต้นที่ท้าเวสุวรรณก่อนเนาะ
แล้วไปกราบไหว้ไอ้ไข่วัดบึงบาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันอย่างคึกคัก
ผู้มีจิตศรัทธาฮะเขาก็มาถวายสังขทานกับเจ้าอาวาสวัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกทั้งยังแวะซื้อนี่ผ้าญี่ปุ่น
แขวนเอาไว้แบบนี้
เหรอมันเป็นเสื้อผ้าแบบญี่ปุ่นเหรอ?
ประมาณนั้นคือการได้ผ้าไปไม่ได้ช้อปปิ้งอย่างเดียวคุณผู้ชม
เหมือนเป็นการได้ช่วยเหลือได้ทำการแบบว่าได้ทำบุญกับทางวัดด้วย

สายมูมาเลยเขาบอกว่าต้องไปดูตรงนี้ตรงนี้ดังมากของทางวัด
บอร์ดบอร์ดกิจกรรม
ไม่ใช่บอร์ดแล้วต้องมาจัวใหม่อะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ไว้บอร์ด

บอร์ดกิจกรรมปกติก็จะเขียนกิจกรรมของทางวัดนะคะ ใช่
วันที่เท่านั้นเท่านี้มีงานอะไรใด
นั่นแหละน้องใบตอง มีคนเอาไอ้ของดีของเด็ดเอาพูดตรงๆเลขที่เป็นเกี่ยวกับวันที่นู่นนี่นั่น ค่ะ
เวลาอะไรก็ตามแต่เอาไปเสี่ยงโชค
เลยได้โชคจากบอร์ดนี้
สุดท้ายเลยชาวบ้านเขาพูดกันปากต่อปากเลยต้องมาถ่ายรูปกันเนี่ย

จะบอดไม่บอดอันนี้ตอบไม่ได้แล้ว
มันแล้วแต่คนไง หนึ่งในนั้นฮะคุณน้ำฝนมาพร้อมครอบครัวผู้ที่ดวงเฮงใช่
นำของเล่นพร้อมน้ำแดงขนมหวานมาแก้บนกับไอ้ไข่วัดบึงบา
เพราะได้โชคมาอากันเตอเตอ
เลขท้ายสองตัวเขาบอกว่าโตมากไม่รู้โต แค่ไหนไม่ได้บอกจำนวนนะเนาะอะอีกทั้งนะมาแล้วเนี่ยก็จุดธูปเสี่ยงทายซะหน่อย เหรอ ค่ะ
เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ทำไมเก็บเอาไว้เสี่ยงโชคพรุ่งนี้
โอ้โห อันนี้คือเพลงเหรอคะ
บ่นไปงั้นแหละเอาออกมาเป็นแบบนี้ก็ของเขาก็ว่าไปอีกสักคนละคนดวงเห็ง
คุณเจษดาขาวละเอียดนักธุรกิจด้านอาหารนำเอารูปปั้นไก่นะน่าจะเป็นไก่ชนปูนปั้นหนึ่งคู่
พร้อมขนมเปี๊ยะน้ำแดงประทัดอีก ห้าพัน นัดเอามาแก้บนกับไอ้ไข่วัดบึงบา
ไหนก็เอามาแล้วเนาะอยากรู้อยากเห็นอยากดูประทัดจัดให้หน่อยได้ไหมครับ
ตั้ง ห้าพัน นัดไม่ตามเขาไปดูได้ไง รอรอนิด